มาดูการปล่อยแร้งดำฮิมาลัยซึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองที่ใกล้จะสูญพันธุ์คืนสู่ธรรมชาติกันบ้างนะครับ
ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับถือว่ามีนกอพยพย้ายถิ่นจากประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นจัด
มองโกเลียทิเบสลงมายังประเทศไทยหลายชนิดนะครับ

ซึ่งตามรายงานพบว่าในแต่ละปีจะมีแรงดำฮิมาลัยเอาไปดูภาพกันเลยฮะ
จะมีแรงดำเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว และมีบางตัวตกลงมาเพราะว่าไม่มีแรงบิน
เนื่องจากอดอาหารหลายวันเหตุเพราะแร้งเป็นสัตว์กินซาก
ซึ่งในไทยซากสัตว์ค่อนข้างจะหายาก
สำหรับแร้งตัวนี้สำนักบริหารเขตพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชศรีมา
ได้รับมาจากชาวบ้านหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ได้นำไปฟื้นฟูที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
แร้งดำฮิมาลัยคุณถือว่าเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย

เมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยสวยไหม สวย ปีกกว้าง

ใหญ่กว่าพวกเรากางแขนอีกนะ
ใช่ฮะสามเมตรถือเป็นสัตว์คุ้มครองที่ใกล้จะสูญ

นี่เราได้เห็นผมบอกตรงเหมือนเป็นบุญตาเรา
ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะ นะครับ
ช่วงประมาณเดือนเมษายนจะเป็นฤดูผสมพันธ์ของแร้งดำฮิมาลัย
ต้องนำไปปล่อยบนยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สองพัน กว่าเมตร
มีพื้นที่ติดชายแดนพม่าลักษณะเป็นหน้าผาสูงตั้งชัน
มีลมพัดปะทะหน้าผาตลอดนะครับ
ซึ่งเป็นผลให้แบรงค์สามารถบินขึ้นได้ง่าย
เมื่อกี้เห็นไหมกว่าเขาจะบินขึ้นนะค่อยขยับปีก

นะครับตอนนี้มีแรงลมช่วยยกตัวให้ลอยขึ้น

เส้นทางที่แรงต้องบินผ่านก็คือพม่าจีนมองโกเลีย
แล้วก็บินกลับไปสู่เทือกเขาหิมาลัยนะครับ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มีอายุการใช้งานได้ถึง๑ปี
ติดไว้ที่แรงดำตรงหลังเขา
เพื่อจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวด้วย

บินกลับบ้านลูก

ใช่กว่าจะขึ้นได้นะครับ